สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ กลับมาค่ะ กลับมาเจอกันวันจันทร์
บอลโลกเขาเริ่มเตะกันแล้วใช่ไหม เขาเตะเขาถ่ายทอ เมื่อคืนนี้
ต้ากับเอกวาดอร์ ทางทรูวิชั่น ใช่เอกวาดอร์ชนะไปสองศูนย์
อืมวันนี้คนก็เลยบอกอ้าว เหมือนแบบทีวีดิจิตอลเนี่ย
พวกเราทุกคนก็ร่วมประมูลห้องช่องกันมา ทำไมแบบว่า ใช่ค่ะ
ทุกคนแบบว่าไม่ได้ความเสมอภาคในการถ่าย เหมือนกระจายกันไปแต่ละคู่
แต่ก็แสดงว่าเขาบอกว่ามีการกระจายให้ครบทุกช่องทีวี
ก็จะได้ดูทุกช่องเท่าเทียม ไม่ได้ไปกองอยู่ช่องเดียวอะไรแบบนี้ คนละสามแมทสองแมท
ทำไมไม่เอาช่องสิบเอ็ดถ่ายไปเลยอะ ไม่รู้ แม่มัน ไม่ได้ บางคน ไม่คือมัน มีการ คุยกันมาตั้งแต่แรก
คือด้วยความที่กศธชเนี่ยตอนแรกออกมาบอกอยู่แล้วว่าจะมีการให้งบถูกไหมคะ
หกร้อยล้านในการที่จะเอามาซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก
ทีนี้ไอ้หกร้อยร้านตั้งแต่แรกมันไม่พออยู่แล้ว
เพราะว่าค่าลิขสิทธิ์ฟุตบอลเนี่ยมันมากกว่านั้น
ทีนี้พอมันมากกว่านั้นเนี่ยเขาก็จะต้องมีการไปหาการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็ต้องไปหาทางภาคเอกชนเข้ามาช่วยถูกต้องไหมคะ
ภาคเอกชนที่เข้ามาช่วยเนี่ยเจ้าใหญ่ที่จะมีก็คือในกลุ่มของทรู
สามร้อยล้าน ในกลุ่มนี้นะคะแล้วก็จะมีกลุ่มของปต ท. อืม ไทย เบฟ
แยกกันไปอะไทยเบฟใช่ส่วนหนึ่งมีธนาคารกสิกรมีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีการแยกกันไปทีนี้เนี่ยด้วยความที่ทางทรูเองเนี่ย
เขาก็มีเงื่อนไขในข้อตกลงต่างนานากับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ในการที่เขาเรียกเข้าไปถูกไหมคะ ช่องดิจิทัลช่องทีวีต่างๆนานาเรียกเข้าไป อืม
เพื่อที่ถามแล้วว่าโอเคใครจะเป็นผู้สนับสนุน
เรียกว่าเป็นสปอนเซอร์เพิ่มเติมมีการให้เงินเพิ่มเติมกันไป
ตอนนั้นเนี่ยเรียกกันมาทรูก็มีการตกลงไปที่สามร้อย
อืม เขาก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนานาว่าโอเคเขาจะต้องมีสิทธิ์ในการที่จะได้เลือก
ใช่ไหมคะแมชสำหรับการแข่งขันสามสิบสองคู่ด้วยกันอย่างนี้
ในขณะที่ที่เหลืออีกประมาณครึ่งนึงเนี่ย ก็คือช่องอื่นก็สามารถที่จะไปจับฉลากกันได้ว่า
ใครจะมีโอกาสได้ฉาย แต่ว่าเอาง่ายๆเลยเนี่ย
นัดชิงชนะเลิศเนี่ยจะต้องเป็นของทางทรูเขา
เขาก็รู้สึกว่าโอเคในมุมนี้เหมือนกสทช.ก็จ่ายไปหกร้อยล้าน
หกร้อยล้านนั้นน่ะตัวทางทางดิจิทัลเองอะ
เขาก็มีการจ่ายเงินเข้าไปนะเหมือนเงินในหกร้อยล้านนั้นมันก็น่าจะ
รวมกันไปอยู่ อ่ารวมกันไปอยู่ในนั้นน่าจะมีโอกาสที่เราจะได้แบบว่า
เท่าเทียมในการที่เราจะมีโอกาสได้ฉาย แต่ทางสมาคมทีวีดิจิทัลเอง ค่ะ
เขาก็มีการออกมาบอกค่ะบอกว่า ในมุมเขาคือเขาอยากจะแบบ
ให้ช่องทางในการฉายเนี่ยมันได้แบบทั่วถึงและมากขึ้นในมุมนั้นนะคะ
ซึ่งวันนี้เมื่อช่วงเช้าประมาณสักสิบโมงเนี่ยค่ะก็สมาคมทีวีดิจิทัลเองก็มีการ
มีตัวแทนนะคะไปที่กศธชเพื่อที่จะไป
ร้องเรื่องของการจัดสรรการถ่ายทอดฟุตบอลที่บอกว่ามันไม่เท่าเทียมกันเนี่ย
มีการไปยื่นสามข้อเสนอด้วยกันเพื่อจะให้ทบทวนเรื่องของการถ่ายทอดสดฟุตบอล
จากกรณีที่บริษัททรูคอปเปอเรชั่นจำกัดมหาชนมีการออกหนังสือ
เรื่องของการแจ้งสิทธิ์การถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบสอง
ก็ระบุออกมานะคะบอกว่าสิทธิการถ่ายทอดฟุตบอลโลกของกลุ่มทู
ก็ขอให้ดำเนินการถ่ายทอดโดยไม่ละเมิดสิทธิของกลุ่มทู
ก็คือมันต้องสอดคล้องกับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาโดยเฉพาะ
การถ่ายทอดสดบนระบบโทรทัศน์ภาคพื้นดิน แล้วก็จะมีการนำไปเผยแพร่
คือในเรื่องนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็เลยบอกว่า
โอเคที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกสทชเนี่ยค่ะ
แล้วก็สมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลพร้อมด้วยผู้ประกอบการ
กิจการภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล
โดยที่ยื่นสามข้อข้อที่หนึ่งก็คือว่า
ได้รับเงินสนับสนุนจำนวนหกร้อยล้านบาทจากกองทุนกทปศ.
ซึ่งเป็นเงินที่ได้ส่งมอบจากผู้ประกอบกิจการโทรทัศน์
เพื่อที่จะเป็นเงินทุนในการสนับสนุนส่งเสริมวิจัยแล้วก็พัฒนากิจการการกระจายเสียง
แล้วก็กิจการโทรทัศน์นั่นหมายถึงว่า
ผู้ประกอบกิจการโทรทัศน์เนี่ยร่วมสนับสนุนไปกับกิจกรรมนี้ด้วยเช่นกัน
ข้อสองบอกว่ากรณีกลุ่มทูให้การสนับสนุนจำนวนสามร้อยล้านบาท
ได้รับสิทธิประโยชน์ครอบคลุมสิทธิ์การถ่ายทอดทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม
ส่วนทางกสทชเองก็สนับสนุนเงินผ่านกองทุนกทปสจำนวนหกร้อยล้านบาท
มติก็คือต้องจัดสรรการถ่ายทอด
กลับไปได้รับการจัดสรรสิทธิ์เพียงแค่ สามสิบสอง แมตช์แล้วก็เป็นแมตช์ที่เหลือจากที่กลุ่มทูเลือกไปแล้ว
แมทที่เมื่อกี้เราเมย์เล่าไปอะค่ะ ให้กับกลุ่มผู้ประกอบกิจการโทรทัศน์ทั้ง ยี่สิบเอ็ด ช่องที่ร่วมถ่ายทอด
ซึ่งสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลแล้วก็สมาชิกช่องสถานีเนี่ย
เขาทักท้วงหลายครั้งต่อกกท แต่ทางกกทยังยืนยันที่จะดำเนินการต่อไป
ในลักษณะแบบนี้ค่ะทางสมาคมเขาก็เลยมีการมายังคณะกรรมการกสทช.
เพื่อที่จะยืนยันว่าการที่สถานีโทรทัศน์ดิจิทัลของสมาชิกสิบสามช่อง
ที่เสนอรับสิทธิ์ร่วมถ่ายทอดไม่เห็นด้วย
กับการดำเนินการของกกทซึ่งมันขัดต่อหลักการ
ที่บอกว่าทั่วถึงเท่าเทียมเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ
แต่ได้จำยอมร่วมจับฉลากในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน
เหตุเพราะว่าคำนึงถึงเรื่องของผลกระทบอะค่ะ
ที่ผู้ชมฟุตบอลโลกเนี่ยจะได้ดูกันในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
ก็เลยอยากจะให้ทางกศธชทบทวนเรื่องของการจัดสรรสิทธิ์
ของทางกรกฐใหม่เนี่ยก็มีการไปยื่นไป
ทีนี้เนี่ยทางสมาคมทีวีดิจิทัลเอง
เขาก็บอกว่าทีแรกเขาไม่รู้ด้วยว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยไป
มีข้อตกลงอะไรกับทางทรูนะคะ
ซึ่งบริษัท ทู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน
เขาก็เลยมีการออกหนังสือมาชี้แจงแบบชัดเจนนะคะ
เรื่องของการแจ้งสิทธิ์การถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
ก็ระบุบอกว่าตามที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย
ได้รับสิทธิ์เรื่องของการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
ก็คือระหว่างวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนถึงวันที่สิบแปดธันวาคมเนี่ย
โดยทางกรกฐเขาได้รับงบประมาณสนับสนุนส่วนหนึ่ง
จากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมหรือว่ากสทชเนี่ยค่ะ
ทั้งนี้งบประมาณที่ได้มาจากกศธช.
มันไม่เพียงพอต่อค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดการแข่งขันดังกล่าว
การกีฬาแห่งประเทศไทยก็เลยมีการไปทำสัญญากับ
เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติม

ซึ่งทางกรกฐเองก็มีการตกลงมอบสิทธิประโยชน์
รวมถึงการให้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว

แล้วก็ยังให้สิทธิ์แบบไม่จำกัดแต่เพียงผู้เดียว

ถึงสิทธิการถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของกลุ่มทู
ขอให้ดำเนินการถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายโดยที่ไม่ละเมิดสิทธิของกลุ่มทู
เพื่อจะให้สอดคล้องกับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินการถ่ายทอดสด
สามารถดำเนินการได้เฉพาะบนระบบดาวเทียมแล้วก็ระบบเคเบิลเท่านั้น

ทีนี้มันก็มีการตั้งคำถามจากสังคมเนื่องจากว่าคนไทยเนี่ยรับชม
เอาง่ายเดี๋ยวนี้คนดูดูจากมือถือดูจากระบบออนไลน์จากอินเทอร์เน็ตซะเป็นส่วนใหญ่ คือบางทีที่บ้านนะคะไม่ได้ติดกล่องเหมือนกัน
ก็คือเป็นสมาร์ททีวีก็เข้าจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน ส่วนใหญ่คนจะเป็นแบบนั้น ทุกวันนี้เรายิงเข้าไปอะ
ถ้าจะดูเราต้องไปติดหนวดกุ้งถูกไหมแม่ ใช่ป่ะ อันนั้นคือในช่องปกติ
เราจะย้อนยุคกันเหรอลูก คุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาในช่องทางออนไลน์เยอะมาก
เพราะว่ามันเรื่องลิขสิทธิ์ใช่ป่ะคะมันก็เลยไม่สามารถออกภาพออกเสียงอะไรได้
คุณผู้ชมส่งมากันเยอะเลยว่าแบบเสียงก็ฟังไม่ได้เหรอแล้วคือเนี่ยตอนนี้มันขึ้นอย่างเงี้ย
มันขึ้นติดลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยคนก็แบบดูไม่ได้ ใช่มันคือลิขสิทธิ์
มันเป็นภาพไม่ได้ก็คือก็คือมันเป็นการ มันเป็นการคนก็จะถามว่ามันเป็นการละเมิดกฎ
เนื่องจากว่าลูกค้าที่ใช้กล่องทีวีอินเตอร์เน็ตของผู้ให้บริการรายอื่นๆอย่างเงี้ย
ก็ไม่ว่าเยอะแยะมากมายเนี่ยรวมถึงกล่องรับสัญญาณดาวเทียมด้วยนะคะ
ก็คือไม่สามารถรับชมได้แต่ในกรณีนี้มันก็จะแบ่งเป็นสอง สองทางอะ

หรือว่าถ้างั้นหารเท่ากันทุกคนจะได้มีสิทธิ์เท่ากันในการไป

เขาก็มีในกลุ่มนี้เหมือนบางคนจะบอกเหมือนว่าซื้อเหล้ามา
กลุ่มนี้เขาซื้อเหล้ามาแต่คนอื่นอยากจะเมาด้วยอะ
เป็นฟิลอย่างนั้นอะนี่นี่ในกรณีหนึ่ง
กับในอีกกรณีหนึ่งก็คือก็จะเป็นกลุ่มแบบ
โอเคเอ๊ะทำไมสิทธิเท่าเทียมต่างนานา
มันก็ควรจะได้มีการแบบจัดสรรที่มันเสมอภาคกว่านี้
อะไรอย่างนี้มันกลายเป็นมีสองฝั่งอะ
ก็ต้องมองมองสองมุมมองถ้ามองแง่ธุรกิจ
เป็นสิทธิ์ของคนที่เป็นสปอนเซอร์เนอะ
ใช่ป่ะคะที่เขาจ่ายเงินเขาควรจะได้นี่เขาใจดีนะ

เพราะเอาจริงคืออย่างเงินที่เรามีการจ่ายเข้าไป
กศธชที่ระบบทุกช่องที่จะต้องมีการจ่ายเข้าไป
พอมันเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็เป็นการบริหารของทางกศธชอยู่ดี

ถึงบอกว่าต้องมองถ้ามองในแง่ธุรกิจเรื่องหนึ่งกับอีกแง่หนึ่งคือ
คือต้องมองในแง่การจัดการของต้นทางว่าคุณจัดการยังไงถูกอืมใช่ค่ะ

เขาบอกว่าที่เขาจะถ่ายเยอะเพราะเขาจ่ายเพิ่มอีกสามร้อยล้าน

คือเขาก็เป็นผู้สนับสนุน

เขาก็มีโอกาสที่เขาจะต้องมีสิทธิ์ในการเลือกคู่ การแข่งขันก่อนอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็ต้องดูทั้งการจัดการแล้วก็ดูสถานการณ์ด้วย
เพราะตอนนั้นก็ไม่ได้มีใครช่วยจ่าย

แล้วทางนี้เขาจะจัดการยังไงให้มันดูเสมอภาคเท่าเทียม
แล้วก็ไม่มีใครเสียเปรียบใครให้ได้มากที่สุด
เขาเป็นเอกชนถามว่าการที่เขาลงเงินไป
ส่วนหนึ่งก็คือในระบบต่างโฆษณาตอนนี้ก็ซื้อกันไม่ทัน
แล้วพี่เอาจริงถูกไหมโฆษณาซื้อไม่ทันแล้ว

เพราะว่าพวกเรามารู้ว่า จะได้ฉายเนี่ย

คือถ้าสมมุติตามหลักเลยใครเอามาก็เจ๊ง
ค่ะดังนั้นมันจะแบบได้ผลประโยชน์หรืออะไรไม่รู้
เพราะจริงเขาบอกเขาขาดทุนเรื่องโฆษณาไปเยอะมากเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกกันบอกว่ามันก็เป็นเรื่องไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอีกแล้ว
ถูกต้องไหมล่ะเขาก็มีเหตุผลของเขา
ใช่ ทาง สมาคมทีวีดิจิทัลก็มีเหตุผลของเขาเหมือนกัน
ดังนั้นเดี๋ยวต้องลองไปดูว่ากศธชจะสรุปออกมาว่าอะไร
แต่ยื่นหนังสือไปเขาบอกโอเคมันแข่งกันถึงวันที่ สิบแปดธันวาแป๊บเดียวก็จบแล้ว
เรื่องอาจจะยังไม่จบในการยื่นข้อเสนอต่าง
ดูฟุตบอลเตะเสร็จแล้วดูแล้วว่าใครเป็นแชมป์แล้วอืม
แต่เรื่องดูออนไลน์ไม่ได้เนี่ยงง
ขอโทษนะคะขอใช้คำนี้ได้ไหมคนด่าเยอะมากจริงอะ
คือตอนนี้ที่เราเล่าไปคนที่ดูออนไลน์ดูไม่ได้เลย
ไงจะเข้ารบทรงชาติก่อนแล้วค่อยกลับมาดูใหม่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาดูอะไรไม่ได้เสียงก็ไม่ได้ยินอะไรอย่างนี้

หลังจากที่เป็นเรื่องเป็นราวว่าอุ้ย
สามีของสองผัวเมียเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยกัน

สักพักนึงก็บอกโอกะจะให้ลูกให้หลาน
เนาะกะให้ลูกมีลูกสามคนใช่ไหม

กลายเป็นอ่านข่าวนั้นว่าหนีตามชู้ไปแล้ว
บอกว่าเมียหอบเงินหนีตามชู้ไป
ในขณะบางคำบอกอู้เนี่ยผู้หญิงเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมแบบว่ามี
มีกิ๊กอยู่แล้วบางครั้งเนี่ยพากิ๊กมาที่บ้านด้วย
แล้วก็บอกนี่หลานนี่หลาน เขาว่าอย่างนั้น อืม
ตอนนั้นคนก็สงสารกันหมดเลยเนาะ ก็ไปออกรายการพี่หนุ่ม
แล้วที่ภรรยาโฟนคุณดาวโฟนอินเข้ามาในรายการ ว่าเขาทำอะไรผิดเหรอคะ เขาบอกว่าไม่ได้
เป็นผัวเมียกันทะเบียนสมรสก็ไม่ได้โจทย์เป็นคนรู้จักกัน อยู่ด้วยกันมา
ปีมีลูกสามคน น่ะแต่ไม่ได้จดทะเบียนกัน เพราะทะเบียนสมรสจดกับอีกคนนึง
แล้วก็บอกว่าดูด้วยนะคะหลังลอตเตอรี่ชื่อใคร

ก็เลยต้องเอาเงินไปเข้าบัญชีของทาง
คุณแฟนพี่ดาว นะฮะ ยาวเหยียดเลยเรื่องนี้จนนายมานิตปราณี
พร้อมด้วยนางอังคณรัฐกันมณีเนี่ยอายุสี่สิบห้าปีภรรยาเนี่ย
แล้วก็ลูกชายลูกคนกลางลูกสาวคนเล็กเนี่ยเขาเดินทางไปที่ทกศฮะ
สาขาที่ทงธานีธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
เพื่อทำตามสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้ต่อหน้าพนักงานสอบสวนว่า
ฝ่ายภรรยาภรรยาเนี่ยจะยินดีคืนเงินให้กับผัวและลูกสามีแล้วก็ลูกเนี่ย
หลังจากที่ว่าสามีเขาไปยักยอกไปแจ้งความว่ายักยอก ยักยอกทรัพย์ ยักยอกทรัพย์
ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะแต่เมียอยู่กินกันมาไม่ใช่ยี่สิบปี
ยี่สิบหกปี หนีตามผู้ชายไปแล้ว ได้พร้อมกับสมุดบัญชีธนาคารที่ได้เงิน
ก็พากันไปที่ธนาคารฮะแล้วก็ได้รับความสะดวกสบายจากเจ้าหน้าที่ธนาคาร
จากนั้นก็เปิดบัญชีกับลูกชายโดยโอนเงินให้กับลูกชายคนกลางเนี่ยห้าแสนบาท

เขาว่างั้น เขาบอกว่าคนเล็กต้องอายุยี่สิบแล้วคนกลางต้องอายุ

สิบแปดลูกชายคนที่สองอายุยี่สิบ
รวมถึงได้โอนให้กับนายมณิษฐ์เนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนบาทจริง
แล้วข้อตกลงที่ตกลงเอาไว้คือหนึ่งล้านหกแสนบาทนะฮะ

รางวัลที่หนึ่งมันกี่ล้านนะพี่มด พี่ไม่รู้หกล้าน
ล้านแต่ที่เหลือกลับมาคือสามล้านหนึ่ง
คือตอนนี้เหลืออยู่เท่านั้นในบัญชีเนี่ยสามล้าน

ไม่ไม่แต่ก่อนหน้านี้เขาแบ่งกันไปแล้วรอบนึง

จากนั้นทุกคนก็ได้ออกหน้าออกออกมาหน้าธนาคารแล้วก็พูดคุยอย่างดี
แล้วก็เดินทางไปถอนแจ้งความนะฮะเรื่องนี้ก็จบ
แต่เขามีเงื่อนไขนะพี่มดคือคุณดาวเขาบอกเลยว่า
เอามาเนี่ยเงื่อนไขก็คือแบ่งให้ลูกแบ่งให้พี่มณิษฐ์ใช่ป่ะคะ
แล้วก็เอาทองที่เคยซื้อให้ที่ให้พี่ไม่ได้เก็บไว้เอาทองคืนเข้ามา
เขาขอคืนแต่เขามีข้อเสนอว่าพี่มณิษฐ์ต้องออกจากบ้านไป
ใช่เนี่ยหลังจากวันนี้คือวันนี้วันนี้โอนเงินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
หลังจากนี้สามวันออกไปจากบ้านถ้ากลับมาเมื่อไหร่
จะแจ้งความข้อหาบุกรุก หลังจากนี้ไม่ต้องเกี่ยวข้องกันอีกอ้าวสรุปแล้ว
เลิกกัน คือมันสลับไปสลับมาหลายที่
เพราะที่แรกพี่มะลิจะไม่ฟ้องถูกไหมพอติดต่อไปดูแล้วเหมือนว่าจะหา
ฟ้องเสร็จปุ๊บพี่ดาวก็เลยกลับมา
แล้วก็มามีข้อตกลงกันเรื่องนี้
หลายคนก็เลยบอกว่าเราจะหอนกันหมดแล้ว
เป็นตัวอย่างของเรื่องผัวเมียอย่าไปยุ่ง

กรณีตกเงินเนี่ยตกลงกันว่าให้ลูกสาวหนึ่งล้าน

แล้วให้คุณพ่อ

กรณีสุดท้ายโอนให้ล้านห้าครับผมทีนี้เราสบายใจเราพึงพอใจในลักษณะเงื่อนไขนี้ใช่ไหมฮะ

น่ะแต่ข้อตกลงคือเขาสบายใจแต่ต้องย้ายออกจากบ้านผู้หญิงนะ

ผู้หญิงเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็ได้มาก่อนอยู่ด้วยกัน
เป็นสมบัติตกทอดกันมามั้งอะไรอย่างนี้
พี่มณิษฐ์บอกว่าก็จะไปทำงานกับญาติที่นครราชศรีมา
แต่ก็ยังรักแล้วก็ให้อภัยคุณดาว
ถ้าเกิดสมมุติว่าเหมือนหายโกรธกันแล้ว
หรืออะไรยังไงจะแบบกลับมาอยู่ด้วยกัน
เขาก็ยินดีอันนี้คือฝั่งพี่มณิษฐ์นะคะ
ส่วนฝั่งพี่ดาวบอกว่าเลิกกับพี่มณิษฐ์แล้วจะมีคนใหม่ไหม

เพราะวันนี้เขาไปทำกันแต่ไม่รู้ว่าเคลียร์ประเด็นแบบจบ

เขาบอกว่าบ้านที่อยู่กันมาน่ะเป็นบ้านเขา

เขาบอกว่าเขาจะเอาเงินไปแบบตั้งหลัก

เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครคุณผู้ชมก็จะเขียนกันแบบนี้เนาะ จริง

เอาเรื่องนี้ดีกว่าค่ะคู่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน

คือเมื่อเช้าเนี่ยคุณสันทนาก็ไปฝั่งหนึ่งเนาะไป
ให้ปากคำในเรื่องเกี่ยวกับความบริสุทธิ์ใจต่างนานา

เดินทางไปยื่นข้อมูลเกี่ยวกับทุนจีนสีเทา

ให้กับว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ
โดยมีเจ้าหน้าที่สอบสวนคดีพิเศษ

ก็ตรวจสอบเกี่ยวกับเส้นทางการเงินต่าง

คุณชูวิทย์ตั้งใจเอาข้อมูลมายื่น
ช่วยดำเนินการตรวจสอบยึดอายัด
ทรัพย์สินต่างที่ได้จากคดีค้ายาเสพติด

เบื้องต้นทางกระทรวงยุติธรรมก็บอกว่า
จริงถ้าคุณชูวิทย์ต้องการเนี่ย
สามารถเรียกทีมคุ้มครองพยานได้
เพราะว่าข้อมูลที่คุณชูวิทย์เอามายื่นให้เนี่ย

ไม่ต้องการทีมคุ้มครองพยานผมโอเค
แต่ที่เอาหลักฐานทั้งหมดมายื่นให้เนี่ย
เพราะมองเห็นความร้ายกาดของกลุ่มทุนจีนสีเทา

หลายคนก็ได้ยินชื่อของผู้ชายคนนี้แล้ว
แต่ทำไมมันยังไม่มีการออกหมายจับอีก
ไม่รู้ตอนนี้ตู้ห่าวบินหนีไปไหนแล้วบ้าง

ก็เลยอยากที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้มาให้เพิ่ม

นอมินีก่อดีใครที่
มีความบริสุทธิ์ใจไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร

มีเป็นพันพันล้านไม่ใช่แค่หลักร้อยล้าน
คุณชุวิตบอกว่าอยากที่จะกวาดล้างกลุ่มทุนจีนสีเทาที่มาหากินกับบ้านเรา
แต่ในทุนจีนที่มาหากินในบ้านเราอย่างขาวสะอาดแบบบริสุทธิ์

ทีนี้รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็บอกนะคะว่า
เร่งดำเนินการตรวจสอบแบบตรงไปตรงมา
เรื่องคดียาเสพติดเรื่องคดีฟอกเงิน
ความผิดพรบการประกอบธุรกิจคนต่างด้าว
แล้วก็ความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาประมูลกับหน่วยงานรัฐ
น่าจะใช้เวลาตรวจสอบสักสองอาทิตย์ได้ค่ะ
ถ้ามีความผิดจริงก็จะสามารถดำเนินการตามกฎหมายได้ทันทีนะคะ
ส่วนฝั่งของนายสันทนาอย่างที่บอกอดีตรองผู้กำกับการสันติบาลนะคะ

กับนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเหมือนกัน

ให้ถ้อยคำกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ที่เคยไปร้องเรียนสามนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
เรื่องการรับผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับ
อิทธิพลผิดกฎหมาย สามร้อย ล้านบาท
คุณสันทนาก็ยังมีการพูดถึงคุณชุวิตแหละ

แล้วแต่ละกันผมเจอเขามานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกคนเราอายุมากขึ้นอาจจะมีเลอะเลือนได้

มันจะเป็นไปได้จริงเหรอที่คนเราจะจำไม่ได้เลยว่า

ปีห้าเจ็ดที่หอประชุมกองทัพบกเทเวศ

ใช่คุณหรือเปล่าที่เอาชื่อผมให้คอสช.

เลยอยากบอกว่าครั้งหน้าถ้าเจอกัน
ก็ให้ชูวิทย์ตอบสังคมให้ได้ก่อนแล้วกันนะ
ว่าไอ้ธุรกิจอาบอบนวดหกแห่งเนี่ย

แต่ทำไมสอบแค่ช่วงที่นายกัมพลเข้าซื้อกิจการอะ

ให้ยุ่งยากวุ่นวาย คุณพบผมมีเส้นทางอะไร
ผมเอามาให้คุณดูถูกไหมมากางมา แผ่ให้คุณดูเลย

ให้สะอาดก่อนเถอะเรื่องที่พูดพูดกันเนี่ย
ประเด็นไงพอจะพูดถึงตัวเองก็พูดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้

ก่อนที่จะมาเจอผมตอบคำถามผมก่อนว่า
ไอ้ที่คุณขายธุรกิจอาบอบนวดหกแห่งเนี่ย

ตอบสังคมก่อนถ้าคำนี้ไม่มีคำตอบไม่ต้องมาคุย

ซึ่งเป็นแค่จิ๊กโก๋ปากซอยพยายามที่จะตีราคาขึ้นมา
และจะไปตรวจสอบใครได้
ในเมื่อตัวเองถูกไล่ออกจากราชการ
ผมสั้นๆง่ายๆครับเพราะผมไม่อยากจะเบี่ยงเบนประเด็น
ไปต่อรองหรือไปชนกับนายสันทนะ

นี่แหละก็คู่นี้อีกคู่หนึ่งที่ต้องจับตามองว่า
เขาจะฟาดฟันยังไงกันต่อไปไหม
เพราะว่าเรื่องทุนจีนสีเทามันก็ยังดำเนินการต่อไปเรื่อย
เพราะว่าทางตำรวจเองเขาก็ตั้งใจว่าจะกวาดล้าง

คุณชูวิทย์ก็มีชื่อในฐานะพยานเพราะเอาหลักฐานไปให้
คุณสันทนาเองวันก่อนก็เอามาสามกระเป๋าเหมือนกัน

โยงอะมีชื่อไปเอี่ยวไปอะไร ก็ยุ่งเหยิงอยู่เหมือนกันนะคะ อะให้เป็นหน้าที่ตำรวจ นะคะ ติดตามกันต่อ คุณผู้ชมยังจำกรณี
ของในเอ็มอภิดิตเนี่ยค่ะในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
บอกว่าวันนี้ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ย
เป็นวันครบกำหนดฝากขังครั้งที่เจ็ดซึ่งถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายละ
แม้ว่าฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยจะยื่นคำร้องขอความเป็นธรรม
เข้าไปที่สำนักงานคดีอาญานะคะแต่ว่าอายการพิเศษฝ่ายคดีอาญา
สำนักงานคดีอายาเก้าเขามีการพิจารณาคำร้องของผู้ต้องหาอย่างรวดเร็ว
แล้วก็เสนอเรื่องถึงอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาเนี่ยค่ะ
เพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็ระเบียบ ซึ่งทางอัยการมีคำสั่งฟ้อง
นายอภิดิษฐ์ผู้ต้องหาฐานความผิดข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
ประมวลกฎหมายอาญาทั้งนี้ทั้งนั้นพนักงานอายการฝ่ายคดีอาญาเก้าก็มีการ
นำสำนวนยื่นฟ้องนะคะเป็นจำเลยต่อสารอาญาถนนรัชดาพิเศษไปแล้ว
ซึ่งตอนนี้ค่ะผู้ต้องหาอยู่ในการควบคุมของศาล
แล้วก็ไม่ได้รับการประกันตัวตลอดระยะเวลาการฝากขังสำหรับขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้ก็คือ
ต่อไปเนี่ยสารจะเบิกตัวนายอภิเดชออกมาแล้วก็มาสอบคำให้การ
ว่าจะให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธแล้วก็จะมีงานนัดตรวจพยานหลักฐานของทั้งสองฝ่ายหลังจากนี้ต่อไปด้วยค่ะ
แต่ยื่นฟ้องเรียบร้อยอืมนี่แหละแล้วก็ตามกันหน่อย
บางทีมันสักพักระยะหนึ่งแล้วมันก็เงียบกันเงียบกันไปข่าวมันหายไปไหน
เขาก็ถามว่าทำไมตอนนั้นข่าวยังดังอยู่
ทำไมตอนนี้ข่าวหายไปไหนแล้ว เนี่ยตามมากันมา
อย่างที่บอกหลายครั้งบางทีพอข่าวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเรื่องของสารเรื่องของอะไรมันเรายุ่งไม่ได้
เราก็ได้แค่รอเขาแถลงแล้วก็รายงานตามนั้นเพราะมันก็จะเป็นการก้าวไก่กระบวนการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะนั่นแหละอ้าว มือปืน มือปืน เรื่องเนี้ยโหภาพอะน่ากลัวมาก
ถามว่าจุดเริ่มต้นก็เกิดเหตุอะไรขึ้นมา
เขาก่อเหตุใช้อาวุธปืนฟาดใส่นางสาว
จรัญญาโยธากุล จรัญญาฟ้าคนนี้ก็คือเมียเขานั่นแหละ ฟ้า ใช่
อืมคือจังหวะเมื่อกี้เหมือนแค่แบบ เอาปืนขู่เพราะว่าเมียมีเพื่อนโทรบอกว่า
ผัวเธออยู่ชู้กกอยู่ที่บ้านเลยเมียไปตามแล้วเจอจริงก็เลยเนี่ยทะเลาะกันแล้วเมียหยิบมือถือมาไลฟ์
เมื่อกี้ยืนยืนเหมือนถือปืนขู่จังหวะเนี้ยค่ะคือแบบล้มรถใช่ไหมแล้วเดินไปแล้วเอาปืนตบเข้าหน้าเมียแต่จังหวะตบอะ
แต่ปรากฏว่าปืนมันลั่น ปืนมันลั่นฮะ เต็มที่คือเสียชีวิตเลยน่ะ มันลั่น เข้าหัวเขาเลย
ใช่คือลงไปนอนนิ่งเลยอะค่ะ คือถามว่าตั้งใจไหมก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าหรอกแต่ตั้งใจจะตีเขาแต่ปรากฏปืนมันลั่น
ไม่แต่ประเด็นคือปืนมันถือในมือแล้วเขาขึ้นนกไว้แล้วแล้วก่อนหน้านั้นยิง ขู่ไป นัดหนึ่ง แล้ว ใช่เขายิงไปแล้วนัดหนึ่ง แล้วใช่แล้วแล้วยิงโดนแล้วสิ่งที่คำถามจะตามมาแล้วทำไมไม่ช่วยอะ
ถูก ใช่ แล้วเมื่อกี้คือเดินไปหยิบกุญแจรถในมือของภรรยาที่นอนโดนยิงนอนอยู่ที่ ขึ้นรถไปแล้วขับออกไปเฉย
คือเมียใช่ไหมเมียค่ะนั่นคือเมียนะคือเรามันจะมีเห็นภาพเหตุการณ์ด้วยความที่
คุณฟ้าเองเขามีการไลฟ์อยู่ ในขณะที่ทาง ตัวผู้ชายคือในแม็กเนี่ยก็มีการพูดพูดพูดพูดกันไปแล้วมันก็จะมี ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งเนี่ยอันนี้ อันนี้จะเป็นภาพมุมที่คุณฟ้าเขากำลังไลฟ์อยู่ อ่า ใช่ อืม อืมไลฟ์ใช่ค่ะ ซึ่ง ปืนอะอยู่ในมือ
เนี่ย ดูดิ แต่คือพอก่อเหตุเสร็จเขาหนีไปเลย
หลังจากก่อเหตุปุ๊บก็ได้หลบหนีไปกับผู้หญิงนั่นแหละแล้วคาดว่าน่า
คนที่หนีไปด้วยน่าจะเป็นแฟนสาวคนใหม่ของอานนท์ แล้วก็มาหลบซ่อนตัวที่ห้องพักภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ซึ่งเขาเป็นพี่ชายของนายอานนท์นะฮะ หากมีการยิงต่อสู้
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พร้อมใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเลยทีเดียว
อืม นี่ ก็ไปจับได้ที่กระบี่รู้สึกลองฟังเสียงเขาหน่อยได้ไหมฮะ
ตบโทรศัพท์ มันเข้าหัวนะ

ครับ อะไรอย่างเงี้ยก็ตบ ครับตบโทรศัพท์.

ยิงเขานะ ไม่ไม่ผมยิงยิงครูไป

ยิงไปหนึ่งนัดแล้ว นกมันยังขึ้น แต่ผมเดินเข้าไปผลักรถ

ทุกคนจริง ทำไมไม่พาเขาส่งโรงพยาบาล อืม เนี่ยค่ะ
ทำไมไม่พาเขาส่งโรงพยาบาลอันนี้ก็คือคำถามที่ ไม่ใช่ตำรวจ
คือเมียนะ เมีย นะ คือไม่ใช่คนอื่นคนไกลคือเมีย ที่อยู่ กินกันมา
เมียนั้นอะอืม

แล้วก็ปุ๊บ โอเคล่ะอาจจะบอกว่ายิงปุ๊บแล้วตกใจทำอะไรไม่ถูก
อืม นี่กำลังดูแบบหลายหลายคนคอมเมนต์บอกว่า นั่นคือเมีย
ใช่คือจริงถ้าฝั่งของครอบครัวคุณฟ้า
ผู้ตายอะค่ะของภรรยาเนอะเขาก็พูดเหมือนกันว่าจริงจริง
คุณฟ้าก็ไปบ่นให้ฟังหลายต่อหลายครั้งแล้วถึงความเจ้าชู้ของ
สามีตัวเองว่าแบบมีเล็กมีน้อยมีผู้หญิงอยู่ตลอดเลย
แต่ฟ้าก็แบบอะมีลูกอะเนาะหลายครอบครัวก็อยู่เพราะว่าแบบเออไม่อยากให้ลูก
แบบต้องกำพร้าผ่อหรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็อยู่จนกระทั่งวันนั้นอะ
คนโทรมาแล้วเขาทนไม่ไหวอืมเขาเดินมาแบบตามมาดูอะ
แล้วก็เจอจริงว่าแบบอยู่กับผู้หญิงคนอื่นในห้องเลยเขาก็เลยโกรธมาก
มันก็เลยด่าทอกันแล้วเขาก็ไลฟ์ประจานมันก็เลยเป็นจุดเริ่ม

ลามออกมาลามออกมาจนถึงแบบหน้าประตู
แล้วก็เลยเกิดเป็นเหตุสลดแบบนี้ค่ะ
ฟังแล้วเศร้าเนอะ อืม

เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแบบทุกวัน เยอะ
ทุกวันจริงผัวเมียเมียผัวพ่อลูกอะไรอย่างนี้คือ

หรืออาจจะเป็นเพราะสื่อโซเชียลมันอาจจะมีมานานแล้วแต่เราไม่รู้

คุณผู้ชมคะหกโมงเกือบจะครึ่งแล้วใครหิวกันบ้าง

เชื่อว่าเชื่อมิ้นนั่งท้องร้องเลยอะ

พูดถึงไข่มันต้องมีตัวชูรสหรือว่าแบบ
อะไรสักอย่างที่มันเพิ่มอรรถรสถูกไหมคะ
ดูข่าวใส่ไข่กินมื้อค่ำไปด้วย

คุณก็มีชีวิตรอดและอิ่มอร่อยได้ทุกที่จริงนะ
ใช่คือจริงจะเรียกน้ำปลาพริกหรือว่าพริกน้ำปลา

เพราะว่าแบรนด์ทิพรสเขามีผลิตภัณฑ์ต่างครบทุกรส
น้ำปลาน้ำส้มสายชูแล้วก็ผงปรุงรส
ล่าสุดทิพรสออกผลิตภัณฑ์ใหม่มาก็คือน้ำปลาพริกนี่แหละค่ะ
นะฮะเมื่อน้ำปลาพริกทิพรสเนี่ยเป็นน้ำปลาที่อยู่คู่คนไทย
เชื่อว่าคำว่าทิพรสเนี่ยอยู่คู่ครัวไทยคนไทยมายาวนานเนี่ย
อีกอย่างหนึ่งทุกคนมั่นใจได้ในรสชาติ
มารวมกับพริกซุปเปอร์ฮอต

ที่มีสีกลิ่นสดชื่นเผ็ดร้อนกำลังดีเนี่ย
จึงได้น้ำปลาพริกคุณภาพดีรสชาติที่ทุกคนคุ้นเคย
และมั่นใจครับทั้งเรื่องความสะอาดหอมอร่อย
แค่มีน้ำปลาพริกทิพรสก็อร่อยครบรสฮะ
คือน้ำปลาพริกเนี่ยมันคือที่สุดของแบบเครื่องปรุงจริงนะครับ
เพราะฉะนั้นใครอยากลิ้มลองอยากลองอยากได้อรรถรสเพิ่มขึ้นในการทานอาหารนะคะ

น้ำปลาพริกทิพรสตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป
คือน้ำปลาพริกนี่ขายไม่ได้จริงนะโต๊ะกินข้าวบ้านมิ้นอะ
คือจะสะดวกไงเพราะว่าบางทีมีน้ำปลาแล้วมีพริกรวมกันมาเลยทีเดียว

เอาละฮะเดี๋ยวเราปิดเบรกกันสักครู่นึงเดี๋ยวกลับมากันฮะ
หอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่ น้อง คุณผู้ชมอยู่ในช่วงโควิด

เขาบอกว่าโควิดอะคุณลองดูรอบตัวเธอเยอะไหมแองจี้

ติแล้ว ค่ะ นี่เราอยู่กันมาประมาณสักสามปีแล้วเนาะ
และที่สำคัญเขาบอกไอ้ละลอกใหม่เนี่ยไม่มีอาการ บางคนตรวจไม่เจอ
แล้วบางทีก็ไม่รู้ว่าออกไปแล้วก็ไปแพร่ให้คนอื่นคนอื่นก็อาจจะติดไปอยู่ในภูมิช่วงนั้นพอดี
แล้วหมอเขาก็เตือนบอกว่าเอาละ ไอ้วัคซีนที่ฉีดไปอะ
เราไม่รู้มันจะช่วยกันหรือเปล่านะ เรื่องของวัคซีนจริงต้องบอกว่า
เราได้ยินเรื่องของวัคซีนมาเนี่ยสามปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมาถามเรื่องของวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สัญชาติไทย
คือตั้งแต่ต้น ที่เราได้ยินกันมาทั้งขององค์การเภสัชเอง จุฬาโคฟ
ของทางคณะแพทยศาสตร์จุฬาที่ มีการ วิจัย กันมาต่างๆให้ พี่จ่าย เงินก่อนนะลูก
จ่ายเงินไปจองก่อนนะตอน ตอนนั้นคือเขาเหมือนแบบเป็นสตาร์ทอัพ เรื่องของการวิจัยถูกไหม
แล้วเขาบอกว่า ฉันมีหลักฐานในไอจีฉันนะ ที่ขอระดมทุนระดมทุน
ว่าพี่ว่าพี่จ่าย พี่จ่ายไปก่อนเลยเพราะว่าตอนนั้นคือระดมทุน
ใช่ใช่ เพื่อจะไปวิจัยเขาบอกว่าแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาบอกไอยาพ่นพ่นจมูกอะ
ของประเทศไทยดีสุดนะของประเทศไทยที่คิดโดยคนไทยดีสุดนะ
คือทั้งสามชนิดของไทยเนี่ยก็คือยังคงแบบว่าทำการอยู่นะพี่
ไม่ใช่ว่ามันเงียบไปนะเพราะว่าจริง
ของไทยก็คือมันใช้เป็นเข็มกระตุ้นได้ไงพี่
ก็ใช้เถอะ ตอนนี้พี่ยอมรับว่า มันหายไปช่วงหนึ่งเว้ย นี่แหละ
แต่ตอนที่คลายล็อกดาวน์เนี่ยเรามีเฟสติเวิลเรามีคอนส่งคอนเสิร์ต

นี่แหละแต่ว่าเราก็มาเปิดเผยถึงความคืบหน้านะคะ
ผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาตินะคะ
เรื่องของวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สัญชาติไทย
ท่านออกมาบอกว่าตอนนี้ความคืบหน้า
อันที่มีความคืบหน้ามากที่สุดก็คือขององค์การเพศรัชกรรมนะคะ

แล้วก็กำลังจะเข้าสู่เฟส๓ในเดือนธันวาคมจนถึงมกราคม
ทีนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับผลการทดลองในเฟสสองก่อน
วัคซีนกระตุ้นภูมิมันกระตุ้นได้ดีหรือเปล่า
คาดว่าจะทราบผลประมาณสักปลายเดือนพฤศจิกายน

แล้วก็ในเฟสสามจะใช้ทดลองเพื่อเป็นวัคซีนกระตุ้น
สำหรับผู้ที่ใช้วัคซีนชนิดอื่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

ถ้าเกิดว่ากระตุ้นด้วยวัคซีนของทางองค์การเพศศาสตร์

ก็แสดงว่าของทางองค์การเภสัช
ก็เทียบเท่ากับวัคซีนต่างประเทศ

ก็จะได้แบบว่าขึ้นทะเบียนกับสำนักงาน

แล้วก็ใช้มาเป็นวัคซีนเข็มกระตุ้นของเราต่อไปได้
อันนี้ก็เป็นของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรนะคะ
ก็คือต้องบอกว่ามันมีการเปลี่ยน
บริษัทผลิตวัคซีนจากสหรัฐอเมริกา

มันต้องมีซ้ำใหม่ครั้งหนึ่ง

ซึ่งวัคซีนที่ผลิตใหม่นั้นได้ผล
เหมือนกับวัคซีนที่ผลิตจากสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า

ต้องบอกว่าวัคซีนทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว

สำหรับวัคซีนใบยาอีกอันนึงนะ
ของคณะเพศศาสตร์จุฬา

เปลี่ยนบริษัทใช่ไหมคะก็มีการทดลองใหม่

แต่แม่ซื้อของใบยาใช่เหรอ ซื้อ

ของจุฬาโคฟไม่รู้ใบยาหรืออะไรอย่างเงี้ย

คนละพันบาทป่ะพันบาทมันนานแล้วอะเนาะอืมสามปีแล้วอะใหม่อะใช่

เนี่ยมีเดลตราคอน เอ็กซ์ บี ดี อะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเขา

แล้ววัคซีนเรามันกลายพันธุ์ตามด้วยไหม

ต้องดูว่าจะเป็นยังไงแต่ก็รอลุ้นนะคะ
องค์การเพศสัตว์เร็วนี้ต้นปีน่าจะพอทราบกันแล้วว่าได้หรือไม่ได้
อืม เนาะ ฮือฮาฉันเอาบ้างดีกว่าเหมือนคนที่เขาเจอรูปแล้วเขาสาธุแล้วบอก
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วจะไปบูรณะให้เนาะ อ่า
เผื่อฉันจะถูกบ้างแองจี้ ไม่ซื้อเหรอแม่ก็ไม่
ไม่ซื้อแล้วจะถูกได้ยังไงใช่ไหม อ่า ให้ยายหวนซื้อไงเธอ
เพราะแม่ไปซื้อไปซื้อหวยแม่ก็ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้ว อืม เล่นไม่เป็นอะ
คือใช่ไม่ค่อยไม่ค่อย ไปที่แผงแล้วก็จิ้ม
ซื้อทำไมซื้อซื้อแล้วก็ทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้จริงซื้อลืม
ไม่ค่อยเล่นหวยเล่นแต่หุ้น ไม่มีเงินเล่นแล้วด้วยเดี๋ยวนี้ กลายเป็นคลิปสุดฮือฮาในโลกโซเชียลฮะ
เมื่อผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่า
เดินมากรวดน้ำมีเสียงบอกขุดเราออกไปที ขุดเราออกไปทีนะ โอ้ อืม
อยู่ที่นี่มาหลายร้อยปีแล้วว่ะ อะไรวะ แม่จะขุดหรือแม่จะวิ่งก่อน
ฉันขุด เป็นฉันฉันไม่กลัวอะไรอย่างงี้ฉันขุด จริงเหรอคะ ไม่แต่ว่าแบบ
เป็น อยู่เราจะไปขุดได้เลยเหรอ หมายถึงว่าอยู่เราก็จะไปขุดอย่าง
ได้เลยเหรอ อุ้ย เขาบอกว่าได้ยินเสียงอย่างนั้นน่ะ ว่าขุดแล้วออกไปที่
นั่น เป็นเสียงพระ โอ้เจอเสียงพระ น่ากลัว อืมอุ้ย เป็นเสียงพระ
ไหนขอดูตอนเริ่มขุดอีกทีสิคืออยู่ๆก็ เหรอ เขาฟังเอ็มเบียนหน่อย
ปัตโตปโมทติสุนะปัตตังสุมังคลัง น่ะเขาก็บอกกลายเป็นที่ฮือฮาว่าอยู่ดีตอนนี้เขาก็ไป

โดยคลิปดังกล่าวเนี่ยเผยให้เห็นว่าขณะที่พระแล้วก็ญาติโยมเขากำลังทำพิธีการ
ช่วยกันค่อยขุดมานะฮะก็เรียกได้ว่าขุดเข้าไปใต้ต้นไม้นี่แหละ
จากนั้นต้องตะลึงตะลึงพบว่ามีเสียงพระลักษณะเก่าแก่อยู่ภายในต้นโพ
ท่ามกลางเสียงสวดมนต์ดังละงมเลยชาวเน็ตก็บอกโอ้สาธุกันเลยรัว
แต่บางทีพระแตกหักเมื่อก่อนคนเมื่อก่อนเขาจะเอาไว้ใต้ต้นโพกันเนอะ
อ๋อเหรอคะ อืม นั่นแหละ สาธุรัว
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งถ้าได้เงินหลายหลายล้านจะไปบูรณะสร้างองค์เนาะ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
เป็นไปได้ ใช่ไหมล่ะ แต่ก็เขาบอกว่าก่อนจะขุดน่ะ อืม อืม
มีเสียงมาก่อนเนี่ยแหละว่านี่ ขุดแล้วออกไปที
เราอยู่มาหลายร้อยปีแล้ว อืมแล้วขุดไปเจอจริงๆด้วย
ก็เราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะ อืม อะส่วนอันนี้ก็เจอเหมือนกันก็จริงของพี่
อยู่มานานเกือบเดือนแต่ไม่ได้มีเสียงมีอะไร
เมื่อวานทุกคนพูดถึงเรื่องนี้หมดเลย คือความพยายามและความตั้งใจของเจ้าหน้าที่ทุกนาย
ล้วนเลยกับการค้นหาร่างน้อง เมื่อวานนี้พี่ดูไทยรัฐนิวโชว์การละครลูก
การละคร ทำไมเป็นการละครล่ะพี่มดหนูว่า โอ้โห
ฉันไม่ดูอะไรอย่างอื่นฉันนั่งดูโอ้โหตายแล้วแล้วฉันจะไปดูละครทำไม
ใจมากขึ้นไงคืออยากให้เห็นภาพเพราะว่าคือคือบางคนอะไม่เข้าใจว่าเฮ้ย
คือสมมุติว่าจมน้ำในเขื่อนศรีนครินแล้วทำไมมันหายากขนาดนั้น
ไหมคะก็จมไปเขาภารกิจค้นหากันอยู่เนี่ยประมาณ
สิบกว่าวันพยายามที่จะค้นหาแต่ว่านะช่วงนั้นเนี่ยมันถึงจุดหนึ่งที่
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีระยะเวลาในการค้นหาค่ะหาเท่าไหร่ก็หาไม่
เจอเพราะว่าเขื่อนศรีนครินทร์พื้นที่มันกว้างมาก แล้วมันลึก อืม
แบบลึกสุดใจอะร่างน้องมาวินที่เจอเนี่ยเกือบเจ็ดสิบเมตร
ค่ะซึ่งคนก็ลงไปไม่ได้มันก็ต้องใช้โดรนลงไปก็พยายามหา
ทุกพื้นที่ทุกทางตรงจุดน้องตกตรงจุดที่น้องน่าจะเหมือนกับ
คือทางคุณแม่เองเขาก็ไม่ย่อท้อนะเขาก็มีการพูดคุยแต่เขาก็เข้าใจเจ้าหน้าที่
เพราะเจ้าหน้าที่เองก็เหนื่อยก็เลยบอกว่าอ่างั้นมาหาแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็ได้
เพราะใจแม่ยังเชื่อว่าน้องน่าจะอยู่แถวจุดที่น้องพลัดตกเจสสกีนั่นแหละ
ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่จริงเขาไม่ย่อท้อเลยอะ
เขาก็พยายามค้นหาเอาเครื่องสแกนคลื่นโซน่าใต้น้ำเอาโดรนลงไป
ทำทุกวิถีทางจนกระทั่งเจอร่างน้องจริง
ตอนแรกที่เขาบอกว่าเจอร่างคนแม่น้องมาวินคิดในใจเลยว่าลูกแน่นอน
แม่มั่นใจแล้วสุดท้ายเนี่ยในการปฏิบัติภารกิจวันนั้นเนี่ย
เขาต้องขอความร่วมมือจากเรือทุกลำเลยนะคะ
ให้หยุดเดินเรือทุกอย่างหยุดนิ่งเลย
เพราะว่าคนไม่สามารถลงไปเอาร่างน้องขึ้นมาได้
มันต้องใช้โดรนสองอันใช้โดรนสองลำในการไปนำร่างน้องขึ้นมา
โดนนึงไว้เกี่ยวแล้วค่อยดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
โดยอนุไว้ดำทางอะค่ะแล้วก็เป็นกล้องที่ส่องให้ดูด้วย
เพราะฉะนั้นถ้ามีการเดินเรือมีการอะไรแบบนี้ค่ะ
มันอาจจะทำให้คลื่นมันเกิดขึ้นแล้วร่างน้องอาจจะหลุดจากโดรนได้
เนี่ยค่ะนี่คือสองโดรนนี้นะคะสีเทากับสีส้ม
เทาลงไปสำรวจสีส้มคือเกี่ยวร่างน้องขึ้นมา
จนกระทั่งช่วงกลางดึกอะค่ะเอาร่างน้องขึ้นมาได้
เขาจะมีเสียงมีช่วงนั้นไหมคะที่เขาวอลกันเลยบอกว่า
สิบเจ็ดเมตรยี่สิบเมตรเนี่ยค่ะจนกระทั่งนำร่างน้องขึ้นมาได้
ทุกคนคือเฮกันลั่นพื้นที่เลย แล้วหามาเป็นเดือนเดือนเนอะ
ใช่ค่ะคือตกตั้งแต่ยี่สิบสี่ตุลาคม
มาเจอก็คือเนี่ยค่ะสิบเก้าข้ามมายี่สิบพฤศจิกายนเนี่ยแหละ
อาทิตย์ที่ผ่านมา แม่บอกแม่ขอขอบคุณจริง
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณทุกคนมากที่ไม่ย่อท้อ
อุตส่าห์ตั้งใจแล้วก็พาน้องกลับมาสู่แม่ได้
ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ร่างไร้วิญญาณแม่ก็อยากจะเจอลูก
ซึ่งคุณแม่บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะเอาร่างน้องเนี่ยไป
สวดพระอภิษฐรรมศพใช่ไหมคะก็จะสวดอยู่ห้าวันแล้วก็ชาปนกิจ
แต่ว่าจะไม่มีพิธีรดน้ำศพถามความลึกที่มดบอกว่า
ทำไมอู๋ต้องทำเป็นระดับความลึกเป็นอะไรขนาดไหน เนี่ยค่ะลึกเจ็ดสิบเมตร
เท่าตึกสูงยี่สิบสามชั้นอะคือมันลึกมากจริงจริงนักดำน้ำ
ดำได้ลึกสุดคือสามสิบเมตรก็ต้องคือถ้านึกภาพอะค่ะมัน
จะเป็นขั้นตอนคือทุกคนจะมีหน้าที่ในแต่ละความลึกไอ้ความ
ลึกล่างสุดเนี่ยต้องเป็นโดรนเท่านั้นเพราะคนลงไปไม่
ไหวแรงกดอากาศมันมันไม่ได้ปอดเรามันรับไม่ไหว
ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นพอขึ้นมาในระดับหนึ่งปุ๊บก็จะ
มีนักประดาน้ำค่ะรออยู่ตั้งแต่ระดับที่ สามสิบ เมตร ยี่สิบ เมตร
เมตรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าในแต่ละครั้งในการดำขึ้น
เนี่ยมันต้องมีการพักเรื่องของให้เรื่องของปอดเรามัน
ขยายตามแรงกดอากาศที่น้อยลงน้อยลงด้วย นี่นี่นี่จังหวะ

นี่เป็นจังหวะที่เขาวอบอกกันว่าตอนนี้ขึ้นมาที่
ระดับเท่าไหร่แล้ว พอขึ้นมาจนถึงสิบเมตรน้องเขาก็ลอยขึ้นมา ได้ครับ เนี่ยค่ะ แล้วคือมืดไป
หมดมองอะไรแทบไม่เห็นแล้วแต่ทุกคนก็คือแบบ ช่วยกัน
วอสิบอยู่น้ำเวลานี้ สิบเก้าศูนย์สาม นี่คือยืนยัน
ยืนยันนะครับขึ้นมาแล้ว เรือพิทักษ์การครับปฏิภาณเรือโดนครับเรือพิทักษ์การ โดน เป้าหมาย
เนี่ยค่ะ เนี่ยคือมันเป็นแบบคุณแม่แบบขอบคุณจริง มาก
ใช่คุณแม่ก็บอกว่าสำหรับลูกมาวินของแม่นะแม่บอกว่า
ลูกยังคงเป็นคนที่อดทนเก่งเสมอเป็นคนที่เก่งมากเสมอสำหรับแม่แล้วก็

ค่ะก็ขอโอกาสนี้ขอบคุณหน่วยกู้ภัยทุกทีมเลยค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดจะแจ้งทางทางหน้าโซเชียลไปเดี๋ยวจะไม่ถึงกันค่ะ
ก็ขอบคุณคนแรกเลยคือผู้ใหญ่เดียนะคะ
ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วก็ทุกๆทีมอีก สิบเก้า ทีม นี่แหละ
นี่ค่ะซึ่งผลชนสูตรเนี่ยก็คือน้องจมน้ำเสียชีวิต
เพราะว่าทั้งในปอดในหลอดลมก็คือมีน้ำอยู่หมด
ก็ถือว่าเป็นการ เสร็จสิ้น ภารกิจกู้ร่างน้องมาวินนะคะ เป็นเดือนแล้วอะ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็แสดงความดีใจในแง่ที่ว่า
อย่างน้อยก็ได้ร่างนั้นกลับขึ้นมาแล้วก็ได้ทำพิธีนะคะ
เอาละฮะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ
ได้แต่ส่งกำลังใจให้กับเพื่อนเพื่อนสาวนั่นแหละ

คือคนในวงการบันเทิงเราเชื่อว่าหลายคนก็พยายามส่งกำลังใจไปให้กับนางนั่นแหละ

แต่พูดจริงแล้วเนี่ย หลังจากทุกคนทราบอาการว่าเขาอะเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ตัวเองได้มีโอกาสไปใกล้ชิดตอนไหนรู้ป่ะไปอยู่ใกล้ตอนแบบรู้สึกใกล้

คือถามแมงมุมทำไมบอกอ๋อถ้าสมมุติเวลาหนูจะนอนอะ
สมมุติมุมจะนอนจะต้องฉีดยาให้นอนอะไรอย่างเงี้ย

คือไม่สามารถนอนหลับได้เลย

แล้วก็นอกจากโรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ย
ก็เป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบหรือสโตรกนะครับ
ล่าสุดเนี่ยนายพลดอลลาร์
เคลื่อนไหวอัปเดตอาการคุณหญิงแมงมุมว่า

คาดว่าจะเอาเครื่องช่วยหายใจออกได้
แฮชแท็ก ดีใจสุด

ที่ช่วยดูแลแมงมุมเสมือนญาติคนหนึ่ง

รู้มาก่อนไหมว่าแมงมุมป่วยอะไรอย่างนี้

รู้ตั้งแต่ก่อนจะแต่งงานนะ

คือแมงมุมก็ได้บอกบอกบอกพี่ดอลลาร์หมดเลยว่า
โอกาสที่เขาจะเป็นอย่างนี้มันมีนะ

อืม เสียงดอลลาร์เขาแบบ
เขาก็รู้เขาบอกว่าวันหนึ่งเขาก็ เมื่อ เขาดูแล

คือสมมุติไปเสื้อผ้ามีคอเล็กชั่นอะไรเนี่ย

ก็ดีใจ อย่างน้อยก็พิสูจน์ให้เห็นความรักว่าเฮ้ยเขาดูแลกันแบบว่า เนาะ อืม
ทุกเวลาจริง อืม ค่ะก็ก็ขอให้แบบแข็งแรงวัน
คนนึงที่หายไปคุณแก๊งคุณแก๊งแก๊งเพื่อนต่างวัย

อืมนะก็ต้องไปแบบเป็นแก๊งแก๊งของบอสนิดนึงอะไรอย่างนี้

คือตัวคุณพี่หนุ่มก็โพสต์ด้วยนะน้องนายนพัฒน์ก็โพสต์เหมือนกันนะคะ
ก็จะมีบิลกิ้นนี่รุ่นนี้นะ

เป็นรถทริปเขาไปกันตั้งแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว

แม่จะน่าจะรวมกลุ่มกับเขาบ้างนะ

หนุ่มฉันนอนอยู่หนุ่มฉันนอนอยู่อะไรอย่างเงี้ย รถคันเดียวทะเบียนเดียวกันเลยอย่างเงี้ย อีกครั้งหนึ่งปี

อันดับสูงด้วยนะไบร์ทเนี่ยติดอันดับเก้า
แล้ววินติดอันดับแปดนี่สองหนุ่มไทยที่

หน้าเขาแบบดูมีเอกลักษณ์อะ

ลงเอเป็กเขาบอกผู้นำต่างก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันเยอะเหมือนกันนะแองจี้เนาะ
เมื่อวานเจอรองประธานาธิบดีอเมริกาอยู่ที่อ๋อเธอไปเจอเขามาเหรอ?
ใช่แม่แต่คือไม่ได้เห็นชัดนะคือ

ใช่ก็เลยคือท่านอาจจะมาหาซื้อ
ซื้อมะม่วงอะไรอย่างนี้เปล่า เกษตรอะไรอย่างนี้

อืมซื้อพริกแกงแล้วก็คุณสามีเป็นคนจ่ายเงินให้

ไปวัดนู่นวัดนี่ถูกต้องไหม อืม

เขากลับก็เริ่มทยอยทยอยกลับกันแล้ว ใช่

ที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายตั้งแต่เด็ก
พร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวต่างให้วิกกี้ได้ฟังอย่างสนุกสนาน

พี่เวียเปลี่ยนลุคหรอ นี่มีปู่ เฮ้ยหลาย
คนแรกอะ แข็งแรง
แรงไปกินดีกว่าครับ เจอแล้ว

ตอนนี้เราก็อยู่ที่อาณาจักรของคุณวีระนะฮะ
วีระก็กำลังนั่ง กิน กระเพาะปลาอยู่โอ้

เป็นคนชอบต้นไม้มาก

ใช่ก็พาไปขอนแก่น
ตอนนั้นเวียนี่ทำให้ขอนแก่นนี้คึกคืน

คนแบบเมื่อก่อนจะต้องหาดาราต้องไปหาที่ไหนแองจี้

เวียณเดชน์จะเป็นคนปฏิวัติขอนแก่น
ใช่ไหม

หนูก็นึกว่าพี่ไปแบบไหว้พระทำบุญ

สงบเด็กจะได้สงบด้วยหนู

อยู่ด้วยกันมานานอยู่ดีทำไมหน้าถึงเหมือนกัน

รู้สึกแบบหน้าเหมือนไหม ไม่เหมือนนะ
บอกคู่นี้หน้าเหมือนกันมากมากกี้กับป๊อก

อยู่ด้วยกันนานจนไม่มั่นใจว่าฉันจีนขึ้นหรือเธอฝรั่งขึ้นกันแน่

เนี่ยลงรูปนี้จนคุณมากกี้เป็นคนลงเองเป็นลงรูปคู่สวีท
บอกงงตกลงแล้วฉันจีนขึ้นหรือเธอฝรั่งขึ้น
งงไปหมดอยู่ไปอยู่มาหน้าเหมือนกันเฉย
แล้วทุกคนอะทุกคนเข้ามาคอมเมนต์จริงนะว่าเออ

อืมนี่ไงแล้วทุกคนก็เลยเป็นแบบเออหมวยขึ้นหรือเปล่า

เขาบอกว่าอันนี้มิ้นเคยไปอ่านมาเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะจริงได้ไง
คนเป็นเนื้อคู่จะนั่งเหมือนกันมันดูแบบเกินจริงเลยหรือเปล่า
เขาบอกว่าคนเราเวลาอยู่ด้วยกันบ่อยค่ะมันจะเห็นหน้ากันบ่อย
แล้วมนุษย์มันพัฒนาการด้วยการเรียนแบบ
เวลาเห็นหน้ากันบ่อยเราจะยิ้มแบบที่คนที่เราอยู่ด้วยยิ้มเหมือนกัน
รอยยิ้มมันจะคล้ายกันลักษณะการแบบทำตาทำอะไรอย่างนี้

มีก้ากับมีย่าก็กำลังแบบวัยสนเลย

แต่แม่กับพ่อก็ยังเปรี้ยววัยรุ่นซะอย่างนั้น
แต่ชอบนะที่ทำให้คนแบบตีไปดูเป็นฝรั่ง

เขาโพสต์คลิปเบลล่ารานีขนาดรอขึ้นเครื่องบินที่สนามบิน
เพื่อเดินทางไปทำงานที่กัมพูชานะครับ
โดยในคลิปเนี่ยเบลล่าได้พูดคุยกับแฟนคลับกลุ่มนึง

รู้ด้วยตัวเองหรือพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวเป็นคนบอก
ด้านแฟนคลับก็ตอบว่ารู้จากการนั่งสมาธิ
นางเอกสาวจึงได้บอกกับว่าก่อนนั่งสมาธิต้องรักษาสินห้าด้วยนะคะห้ามโกหก
ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยพากันตำหนิแฟนคลับของเบลล่าตามติดชีวิตเขาขนาดนี้เลยเหรอ
เขาเป็นดาราเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะฟังเบลล่าพูดแล้วก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ไปฟังมีมีคลิปไหมลูกไม่มีแถมสายตาก็แสดงออกว่าไม่โอเค
ด้านแฟนคลับหลังจากทราบกระแสดราม่าก็ได้โพสต์ข้อความชี้แจงผ่านสตอรี่ว่า
สำหรับคนที่บอกว่าไม่ออกมาชี้แจงก็ไม่รู้จะชี้แจงอะไร
เพราะว่าเป็นเรื่องปกติของเบลล่าแฟนคลับแกงกวนกันอย่างนี้แหละเป็นเรื่องปกติ
แล้วก็เป็นการขออนุญาตให้แฟนคลับไปส่งสนามบินได้ด้วย
ซึ่งเราก็บินไปพร้อมกับเบลล่าคือคนนอกไม่รู้ว่าพวกเราเป็นกันแบบนี้
อยู่กันเป็นครอบครัวซึ่งคนนอกก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้รู้เรื่องกับพวกเรา
ก็คือหมายถึงว่าถ้าสมมุติเบลล่าบินไปทำงานอย่างเงี้ยแฟนคลับเขาจะไปด้วย
คือบินตามไปด้วย อืม ไปด้วย เดี๋ยวนี้เป็น
ดาราเป็นอย่างนี้หมด เนาะที่แบบพวกพวกพวกด้อมเขาจะมีเขาจะมีตารางผู้จัดการเขาจะส่งไปให้
อันนี้คือที่แบบที่เป็นแบรนด์รับรู้แล้วตกลงกันอย่างเงี้แต่มันก็จะมีบางกลุ่มเหมือนกันที่
แบ่งกันเลยลูกเขาแบ่งกันเลยว่าวันนี้คนสมมุติไปสามงานคนนี้ไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้เลย
มันก็มีคนไปเก็บรูปเก็บภาพอะไรอย่างนี้ใช่
ข่าวกันอะไรอย่างเงี้ย ก็มีกลุ่มของเขาเลยว่าจะไปอะไรยังไงยังไง

เพิ่มเวลา